รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันค่ะกับดีเจพี่อ้อยนะคะ
ดีใจจังเลยมีอีเมลที่ส่งเข้ามาแล้วก็บอกว่าฟังอยู่ทุกอาทิตย์เลย
และบางทีฟังคำถามของคนอื่นฟังคำตอบของคนอื่นก็ได้วิธีคิดให้กับตัวเองด้วย
นี่แหละเรากำลังเรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตคนอื่นกันไม่ต้องไปเจ็บเองทุกเรื่อง
เอาจริงพี่อ้อยก็ไม่ได้เป็นคนที่เก่งกว่าใครนะคะคำว่ากูรูเรื่องความรักไม่มีจริงหรอก
เราไม่มีใครเก่งกว่าใครอยู่ที่ใครจะตั้งสติได้ก่อนกันมากกว่า
และหลายครั้งค่ะเวลาที่เราเห็นคนอื่นเขากำลังเจ็บปวดหัวใจ
เราใช้หัวคือใช้สติในการแก้ปัญหาเรื่องของใจของคนอื่น
เมื่อไหร่ก็ตามที่วนกลับมาเป็นปัญหาใจของเราบ้าง
หลายครั้งค่ะหัวเราจะนึกไม่ค่อยออกนี่คือเรื่องปกติ
ปัญหาคนอื่นใช้หัวปัญหาตัวใช้ใจพี่อ้อยถึงได้ตั้งชื่อพอดแคสต์แบบนี้ไงคะ
ปัญหาหัวใจค่ะรักยังไงที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน
มาดูคำถามของวันนี้ค่ะน่าสนใจเลย
ตอนอยู่ไกลๆน่ารักน่ารักแต่พออยู่ใกล้ๆกลับมีปัญหาเหมือนอยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้นะคะ
อันนี้บอกว่าสวัสดีค่ะพี่อ้อยหนูอายุยี่สิบเจ็ดแล้ว
กับแฟนคนนี้มาได้สี่ปีเป็นชาวต่างชาติอายุมากกว่าหนูห้าปีค่ะ
เราเจอกันที่ทำงานช่วงสองปีแรกที่เราคบกันมันดีมากจริง เห็นไหม
อะไรก็ตามใหม่ยังไงก็ดีนะคะเพราะเราหันมุมที่สวยที่สุดเข้าหากัน
ตอนนั้นเนี่ยเราเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ในวันที่ทุกข์ก็จะคอยกอดให้กำลังใจกันตลอด
กับพ่อแม่ค่ะ ส่วนเขาเช่าบ้านอยู่ เราก็เลยไม่เคยได้ลองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ต่อมาเขาไม่มีความสุขกับงานที่ทำอยู่เมืองไทย โอกาสที่เขาจะทำงานในไทยก็มีไม่เยอะค่ะ
เขาเองก็ยังไม่อยากกลับประเทศเขาก็เลยคุยกันว่าไปที่จีนดีไหม
หนูยอมลาออกจากงานที่หนูรักไปสมัครทุนเรียนต่อโทที่จีน
เพื่อให้เขาได้ทำงานที่โตขึ้นเราเช่าบ้านอยู่ด้วยกันค่ะ
ใช้ชีวิตด้วยกันและโชคดีที่เขาได้งานประจำเป็นงานที่รายได้ดีด้วย
แต่ต่างจากหนูที่เคยเป็นคนทำงานมีเงินกลับต้องมาเป็นนักเรียนทำงานพาร์ทไทม์
หารายได้เสริมเขาจะได้ไม่ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในบ้านอยู่คนเดียว
ช่วงที่เป็นปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่เราย้ายมาอยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะ
เราทะเลาะกันแม้แต่เรื่องที่เล็กมากๆเราสองคนเริ่มกลายเป็นคนเครียดง่าย
รำคาญอีกฝ่ายง่ายเขากลายเป็นคนที่ดูเหมือนรำคาญหนูอยู่ตลอดเวลา
เหมือนหนูเอาปัญหามาให้มันมีประโยคนึงที่พี่อ้อยพูดบ่อยเนอะ
อะไรก็ตามมองอยู่ไกลๆยังไงก็สวยอยู่ด้วยอาจเป็นอีกแบบ
และเนี่ยแหละค่ะชีวิตจริงเลยนะเขาบอกว่าเขาทำงานมาเหนื่อย
กลับบ้านมาก็อยากเจอเรื่องที่ไม่ทำให้เหนื่อยใจส่วนหนูกลับบ้านมา
หนูอยากใช้เวลาร่วมกับเขาค่ะแต่ดูเหมือนว่าเขาคงเหนื่อย
และอยากอยู่คนเดียวกับโทรศัพท์มากกว่าแม้แต่วันหยุดที่ควรจะมีสองวัน
ได้ใช้เวลาด้วยกันเต็มที่แต่เขาเลือกที่จะไปทำงานเพิ่มอีกหนึ่งวันค่ะ
หนูเคยถามเขานะคะว่าระหว่างเรามันมีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่า
เหมือนเราอยู่ด้วยกันแค่อยู่แต่ไม่ได้ใกล้ชิดกันเหมือนเดิม
พอพูดแบบนี้เขาก็จะไม่พอใจและก็ตอบว่าว่าทำไมถึงมีข้อสงสัยในตัวเขานัก
ถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาคงไม่อยู่ด้วยแบบนี้ละมั้ง
ปีแล้วค่ะที่หนูรู้สึกแบบนี้ไม่ชอบตัวเองเหมือนแต่ก่อนเลยค่ะพี่อ้อยคะ
หนูเลยเลือกที่จะพึ่งพาตัวเองให้มากแล้วเราก็อยู่ด้วยกันได้มาเรื่อย
อยากทำให้รักเรามันดีขึ้นและคิดว่าถ้าเรียนจบและย้ายที่อยู่
ลองย้ายไปอยู่ในสังคมที่ไม่เคร่งเครียดก็อาจทำให้เราไม่เหนื่อยกันมากมายขนาดนี้
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสิ่งแวดล้อมมันคือปัญหาหลักๆจริงหรือเปล่านะคะ
ลองฟังที่น้องเล่าต่อจนช่วงโควิดที่ผ่านมาหนูกลับบ้านมาเยี่ยมครอบครัว
ตั้งแต่มกราคมและหนูยังไม่ได้กลับไปหาเขาอีกเลย เขาเองก็ต้องหยุดงานไปหลายเดือนทำให้หนูต้องคอยส่งกำลังใจให้เขาและเขาก็กลับมาเป็นคนที่น่ารักเหมือนเมื่อก่อนตอนที่เราคบกันใส่ใจหนูมากขึ้นบอกรักและคิดถึงมากขึ้น
แปลกดีนะอยู่ใกล้ๆกลายเป็นมีปัญหาพออยู่ไกลๆกลับมีค่าซะอย่างนั้น
แต่พอสถานการณ์คลี่คลายเขากลับไปทำงานเหมือนเดิมก็กลับไปมีปัญหาแบบเดิมค่ะ
จนตอนนี้หนูใกล้จะเรียนจบตามแผนแล้วหนูเลยลองถามเขาถึงเรื่องแต่งงาน
และก็อยากวางแผนในอนาคตร่วมกันอยากย้ายออกจากเมืองจีน
เพราะที่จีนเนี่ยต่อให้หาเงินง่ายอะนะคะแต่หนูไม่สุขใจเลย
เขาบอกว่าก็อยากอยู่กับหนูนะแต่เขายังไม่รู้จะไปทำอะไรต่อ
งานที่จีนที่มีอยู่เงินก็ดีไม่อยากย้ายไปไหนที่มันได้เงินน้อย
เป้าหมายหลังจากนี้ของเราดูเหมือนเป็นคนละทางแล้วอะค่ะ
ที่ที่เขาอยากอยู่ต่อคือที่ที่หนูไม่อยากอยู่ต่อ
มันเลยทำให้หนูรู้สึกท้อในความสัมพันธ์
รู้สึกเหมือนว่าต้องพยายามมากอยู่ฝ่ายเดียว
เพื่อให้เราได้อยู่ด้วยกันค่ะจนหนูไม่มั่นใจเลยว่า
เขาอยู่กับหนูเพราะรักหรือว่าเพราะเราอยู่ด้วยกันมานาน
เดี๋ยวนะจะว่านานซะทีเดียวก็ไม่ใช่นะคะ
ถ้าลองดูจากเวลาก็คือประมาณ สามสี่ ปีเนาะแต่อย่างเป็นคู่อื่นๆบางคู่เขาอยู่กันยี่สิบปีสามสิบปีทำยังไงอะคะ
ใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งไปตั้งแง่ว่าเฮ้ยเป็นเพราะเราอยู่ด้วยกันนานหรือเปล่า
น้องถามว่าหนูควรแก้ไขรักนี้ยังไงปล่อยให้เขาได้มีชีวิตที่เขาอยากมี
ปล่อยตัวหนูเองให้ได้ไปทำในสิ่งที่หนูอยากทำดีไหม
ความรักที่เรามีให้กันเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยมันหมดไปแล้วใช่ไหมคะ
ขอบคุณพี่อ้อยและทีมงานที่รับฟังเรื่องของหนูนะ เป็นไหล่ให้หนูได้ซบในวันที่หนูไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ
ยินดีเสมอนะคะน้องคะเผื่อว่าจะเป็นที่ที่ปลอดภัยให้น้องเอาหัวใจมาพักนะ
แต่ต้องเข้าใจความรักอย่างหนึ่งก่อนนะคะทุกความรู้สึกมันมีความเคลื่อนตัวเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป
นี่คือคำที่ใช้กันเสมอนะคะคนสองคนมีอัตราความรักที่ตั้งอยู่ไม่เท่ากัน
น้องถามว่าคบกันนานหรือเปล่าก็อย่างที่บอกค่ะสี่ปีเองนะ
คนที่รักกันมาเป็นสิบปียี่สิบปีจะทำยังไงอะคะโอ้โหถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยคงเลิกกันไปหมดแล้วสิ
แต่ถ้าพี่อ้อยมองน้องใช้ความเสียสละทั้งหมดที่มีทิ้งบ้านเกิดเมืองนอนไปอยู่กับเขา
ความภาคภูมิใจของผู้หญิงคนนึงอะค่ะที่เคยทำมาหากินได้แต่น้องยอมทิ้งสิ่งนั้นไป
และเมื่อไปอยู่ใกล้ๆเป็นกำลังใจให้เขาพอเริ่มมีปัญหาไม่ถูกใจเรา
เรื่องมันก็เลยดูเศร้าเกินไปอะเพราะน้องใช้คำว่าอุตส่าห์ ต้องใช้คำนี้เลยค่ะ
อุตส่าห์ทิ้งทุกอย่างเพื่อไปอยู่กับเธอไปเริ่มต้นใหม่แบบที่ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเจออะไรด้วยซ้ำ
คราวนี้พอมีอะไรไม่ได้ดั่งใจปั๊บมันเลยเหนื่อยเกินนะคะ
และด้วยคำว่าอุตส่าห์นี่แหละมันยิ่งทำให้เราคาดหวัง
หวังว่าเขาน่าจะทำอะไรให้เราชื่นใจบ้างในความทุ่มเทนี้
จากบ้านจากเมืองมาไม่ได้ง่ายนะคะ
กลายว่าไปเป็นคนนั่งเหงาอยู่ใกล้เขาตอนอยู่ไกลอะไรก็ดี
แต่ตอนนี้พอมันเป็นชีวิตจริงคนเราจะรักกันแค่ไหนก็ต้องมีอยู่สามโลกนะคะ
โลกส่วนตัวโลกส่วนเราและโลกส่วนรวม
พอไปอยู่ที่จีนเหมือนเขามีโลกส่วนตัวใหญ่โตอะค่ะ
จนเริ่มเบียดพื้นที่โลกส่วนเรา น้องก็เลยมีเขา
แต่เหงาไม่ต่างจากโสดอยากให้เวลาของเขาอยากได้เวลาของเขา
แต่เขาไม่ให้พอเรียกร้องมากไปเดี๋ยวกลายเป็นเรางี่เง่า
เห็นเลยว่าเขาทำงานเหนื่อยโลกของเรามีแต่เขา
แต่บังเอิญโลกของเขาตอนนี้เหมือนไม่มีเรา
คือไม่ว่าอนาคตหรือแม้แต่ในปัจจุบันก็ตามอะค่ะ

พอเรากลับบ้านปั๊บกลายเป็นว่าเขาน่ารักขึ้น
เหมือนกับเรามีระยะห่างระหว่างกันนะคะ
เขาเลยสบายตัวเราก็เลยสบายใจมากขึ้น
เคยได้ยินผู้คนที่เขาชอบพูดกันบ่อยนะคะ
บอกว่าอยู่ไกลกันดีแล้วจะได้รักกันได้นาน
ซึ่งพี่เถียงเสมอนะไม่ได้สิ
เราเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกันไม่ใช่หรือ
ถ้าอยู่ไกลแล้วดีอยู่ใกล้กันแต่ละทีแล้วทะเลาะ
หรือว่าเพราะในที่สุดเราสองคนมีความต่าง
ที่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างลงตัว
คนเรานะคะไม่ต้องเหมือนกันไปซะทุกอย่างนะ
แต่อย่าดูเหมือนว่ามีระยะห่างระหว่างกันมากเกินไป
รักกันต่างกันได้นะคะ
แต่อย่าคิดว่าการที่เขาคิดไม่เหมือนเราแปลว่าเขาผิด
อีกอย่างหนึ่งนะถ้ามองความต้องการของอีกฝ่าย

มันก็แปลว่าเขาใส่ใจความรู้สึกของเราน้อยลง
พอมองเรื่องของเราเล็กมากมันก็เลยยากที่เขาจะปรับตัว
คราวนี้ถ้าบังเอิญว่าน้องมองวันข้างหน้า
ยังมองไม่เห็นพี่ถามก่อนว่าแล้วปัจจุบันล่ะ
ยังมีความสุขในการดูแลกันและกันไหม
ถ้ายังตัดใจไม่ไหวก็ทำใจไปพลางก่อนก็ได้นะคะ
ถ้าบังเอิญวันหน้าอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน
วันนี้ทำให้เต็มที่ที่สุดดีต่อกันให้ถึงที่สุด
อย่าเพิ่งกังวลอนาคตจนหมดความสุขในปัจจุบัน
ถ้าเราทำทุกอย่างเต็มที่บางทีนะคะเวลาจะช่วยบอกเราเองว่า
กับคนบางคนเราจะควรเดินหน้าต่อหรือพอได้ตั้งนานแล้ว
ยิ่งยุคโควิดนะคะน้องเรามองอะไรไกลมากๆไม่ได้จริง
สิ่งมันเปลี่ยนทุกวันเขาอยู่ตรงนั้นเขาบอกได้เงินดี
แต่เงินซื้อทุกสิ่งได้จริงไหม
ถ้าเราต้องอยู่ไกลๆกันเธอจะทำอะไรเพื่อให้เราได้เข้าใกล้กันมากกว่านี้หรือเปล่า
ไม่มีเวลาให้ไม่สำคัญเท่ามีเจตนาในการให้เวลาหรือเปล่า
คราวนี้พอน้องมีโอกาสได้กลับมาบ้านลองทบทวนตัวเองค่ะ
เราสามารถทำงานสร้างความภาคภูมิใจในตัวเองพร้อมๆกับการมีเขาไปด้วยได้ไหม
อย่างน้อยไม่ต้องมีใครเป็นภาระใครไม่ต้องน้อยอกน้อยใจ
ที่เราต้องเป็นฝ่ายพึ่งพิงเขาแต่เพียงผู้เดียว
บางทีนะคะความไกลก็เป็นโจทย์ที่ดีอย่างหนึ่ง
จะได้รู้ว่าเวลาเจอโจทย์ยากเรายังรักกันมากอยู่ไหม
หรือไม่ใช่รักเธอตอนอยู่ไกลพอใกล้เมื่อไหร่ปั๊บจะอึดอัด
คำตอบจะได้ชัดขึ้นเรื่อยๆว่าเราควรจะเป็นคู่ชีวิตกันจริงๆหรือเปล่า
ไม่รู้จะเดินหน้าไปทางไหนให้ใช้เวลาค่ะ
เวลาจะช่วยเราตอบได้จริงๆว่าเวลานั้นเนี่ย
คัดกรองคนที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิตและในที่สุดแล้วเวลาจะบอกกับเราว่า
เขารักเราจริงถึงขั้นที่ยอมเสียสละความสุขส่วนตัว
เพื่อเราบ้างได้ไหมความรู้สึกแบบนี้มันพอจะวัดกันได้
เมื่อใช้เวลาแต่ตอบไม่ได้นะคะว่าจะต้องใช้เวลานานแค่ไหน
เวลาที่ผ่านไปทำให้เราอยากรักษาความสัมพันธ์ของกันและกัน
ให้ดีมากขึ้นหรือเปล่าเห็นไหมคะว่าเวลามันให้คำตอบได้จริง
และถ้าวันหนึ่งน้องได้คำตอบที่ชัดเจนไม่ต้องตกอกตกใจ
ไม่ต้องเสียดายเวลาที่ผ่านไปเวลาทำให้เรารู้ว่า
คู่เราเนี่ยยิ่งนานยิ่งไม่รักหรือยิ่งนานยิ่งรักกันมากขึ้น
ทั้งหมดนะคะไม่ว่าข้างหน้าจะลงเอยยังไงขอให้ใช้ทุกวันอย่างมีสตินะ
ใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันอย่าเพิ่งเดิมพันความรักครั้งนี้ด้วยความอดทน
และคิดว่าความอดทนจะทำให้คนคนหนึ่งเปลี่ยน ความรักไม่เคยเปลี่ยนใครนะคะ
บใดที่เขาไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่เขาคิดหรือเขาทำ
มันเป็นเรื่องผิดตรงไหนเราต่างหากที่ไม่ยอมรับและทำความเข้าใจ
ในสิ่งที่เป็นความต้องการของเขารักกันแบ่งปันความสุขเฉลี่ยความทุกข์
แต่ถ้าเขาเลือกที่จะสุขสุขสุขสุขโดยไม่สนใจความทุกข์ของเรา
ไม่ว่าจะผ่านกี่ปีมันก็มีวันสิ้นสุดความรักของเราได้อยู่ดีนะคะ
เป็นกำลังใจให้น้องนะอวยพรให้ความรักของคนสองคน
มีพลังมากพอที่จะลดความต่างระหว่างเราได้
ข้างหน้าไม่เห็นก็ดูสิ่งที่เป็นอยู่ในวันนี้
ครั้งหนึ่งในชีวิตเคยใช้คำว่าเท่าที่ได้ค่ะ
ชีวิตพี่อ้อยเองเคยใช้คำว่าเท่าที่ได้แค่ไหนแค่นั้นเหมือนกัน
ทีละวันทำให้ดีที่สุดทีละวัน
ไม่แน่นะรู้ตัวอีกทีค่ะเราอาจจะรู้สึกดี
ที่แบบเฮ้ยเราผ่านจุดนั้นมาได้ยังไง
อยากให้น้องเป็นเช่นนั้นเหมือนกันและไม่ต้องห่วงนะคะ
ความรักคือการเลือกกันและกันทั้งคู่
ไม่ได้อยู่ที่ว่าน้องจะปล่อยหรือจะไม่ปล่อยเขาไปดีคะ
เพราะถ้าเขาไม่มีใจเราจะอยู่หรือไป
ก็ไม่มีผลอะไรต่อใจเขาอยู่ดี
ถึงได้บอกไงคะว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ถ้าวันหน้าไม่ได้รักกันดีเท่าวันนี้
เราก็น่าจะอยู่ในความทรงจำที่ดีของกันและกัน
ความสุขของเขาและความสุขของเรา

ยังเป็นความสุขเดียวกันหรือเปล่านะคะ
เป็นกำลังใจให้น้องนะช่วงโควิดความไกล
มันสามารถที่จะบอกอะไรได้ตั้งหลายอย่างเพราะ
ทำให้เรารู้ว่าเรายังรักกันอยู่หรือเปล่า

เข้าใจน้องตอนนี้คงจะมีทั้งความทุรนทุราย
ความเหนื่อยใจแต่อย่างที่บอกค่ะ
ไม่มีใครได้ดั่งใจเราไปซะทุกอย่างนะ

ทำยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมกัน
เจอกันสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ